ในอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ว่าเขาเจอสิ่งประหลาดอยู่บนเปลือกกล้วยแบบนี้
เห็นแล้วเนี่ยมันคล้ายกับใบหน้าของสิงสาราสัตว
ที่กำลังจ้องมาเลยทีเดียวเชียว
ทำให้เธอนั้นที่กำลังกินกล้วยอย่างเพิดเพลิน

ดูเข้าไปใกล้แบบนี้ฮะนี่คือความแปลกนะครับ
มันเป็นตุ่มอะ นูนขึ้นมา รูปหน้ามันคล้ายสัตว์

เออบางคนไปถึงขั้นบอกว่าเออมันใช่ลิงหรือเปล่า
ไปถามคนคนนี้ครับนางสาวพัฒนันฤทธิเป็นชาวบ้าน
วัยสี่สิบปีในพื้นที่อำเภอปานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน

บอกว่าเมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานก่อน
นำกล้วยที่ตัดมาไว้จะเอามากิน
แต่พอกินไปครึ่งลูกเหลือไปเห็นที่เปลือกกล้วย
ตกใจครับเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องหน้าเธออยู่
อารมณ์ประมาณว่าอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะ

กินไปแค่ครึ่งเดียวตกใจไม่กล้ากินต่อแล้ว
ทีนี้เธอก็นำกล้วยทั้งสามหวี
เอามาตัดเลยนะตัดออกตัดออกตัดออกแล้วแกะดูทีละลูก
ก็พบว่าหวีแรกที่เธอกินไปมันมีตุ่มแปลกที่เปลือกที่เปลือกกล้วยนะ
คือมันเป็นตุ่มที่แบบดูแล้วเหมือนสัตว์นั่นแหละ
แล้วเธอก็ดูอีกสองหวี ก็พบ ตุ่มรูปคล้ายหน้าสัตว์อีกหวีละสองตัว มีอีกไหม
เนี่ยลักษณะแบบนี้เธอรีบถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลย
เธอมองว่าหน้ามันต้องเหมือนเสือหรือไม่ก็ลิง
ลองฟังเธออธิบายดูหน่อยนะครับ
แล้วก็กิน กินเกือบหมดแล้วค่ะแล้วก็หมุน เกือบหมดแล้วนะ ตุ้ม
คือมันหันหน้ามาหาหนูแบบนี้ค่ะหนูก็ตกใจ
คือมันตกใจแล้วมันมันช็อกอะมันช็อกแล้วมันก็แบบคือเหมือนเขาจ้องเราอะ
แล้วเราก็กินกินต่อไม่ได้ค่ะก็กลัว
กลัวแล้วก็เลยโทรหาพี่สาวใช่เราก็เลยไม่รู้ว่าคืออะไร
แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันเหมือนแมลงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะกลัว
เห็นไหมเธอบอกเธอก็ตกใจ เออแต่เธอก็กิน หนูก็กิน
กินแล้วก็กินต่อไม่ได้ตกใจแล้วก็สุดท้ายไม่กินแล้ว
เอาไปโพสต์ลงโซเชียลดีกว่าเอางี้ละกันมันดังขนาดนี้แล้วอะเนาะ
ผมว่านะเราเนี่ยเอาไปให้อาจารย์ท่านหนึ่งเขาวิเคราะห์พิจารณาดูดีกว่า
ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรกับเจ้าตุ่มพันนี้
นี่เลยครับไปเจอกับอาจารย์ออสนั่นก็คืออาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับ
เป็นอาจารย์แห่งภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

อาจารย์ออสบอกว่าเอางี้การมองเห็นสิ่งของที่ไม่มีชีวิต
แล้วคิดว่ามันเป็นใบหน้าของคนหรือรูปร่างต่าง
เขาเรียกว่าแพริโดเลีย
แพลิโดเลียคืออะไร คือไอติมชนิดหนึ่งที่มันอยู่ในคือ ไม่ใช่

แพลิโดเลียเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของจิตใจมนุษย์
ที่มันส่งผลต่อไปยังสมอง
ทำให้มนุษย์อย่างเราคิดเห็นสิ่งของที่ไร้ชีวิต
ดูเหมือนมีชีวิตเป็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มหรือกลายเป็นรูปร่าง
พูดง่ายคือการคิดการมโนไปเอง
เมื่อกี้ผมอธิบายทางวิทยาศาสตร์ซะยาวเฟ้ย

เออดูแล้วจินตนาการไง
เห็นอย่างนี้แต่อาจารย์ออสบอกว่า
ฟันทงไว้เบื้องต้นว่ามันคือยางกล้วยจ้

ใช่อันนี้คือไม่น่าจะแพริโดเรียอันนี้น่าจะคิดไปเอง
อันนี้คือสมมุติว่าเรามองแล้วก็แบบลักษณะเหมือนสัตว์บางอย่าง

เห็นไหม นี่คือแพรลิโดเลีย
ไม่พูดความจริง อันนี้จริงไหมเหรอ ไม่จริงหน้าผมเหมือนผีที่ไหนเราอกจะหล่อขนาดนี้ โอ้อะก็คือเป็นเป็นสิ่งที่
เกิดขึ้นได้ตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะแต่ว่าก็เอาเป็นว่าถ้าไม่สบายใจตัดทิ้งก่อนแล้วค่อยกิน

อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมหรือมันเป็นแมลงไหมหรือมันเป็นอะไรต่างนะแต่